แต่คุณผู้ชมเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจ
อาจจะเป็นข่าวเป็นคราวอยู่บ่อยครั้ง
จริงแล้วตำรวจที่ดีก็ยังมีอีกเยอะนะคะ

ก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวของตำรวจน้ำดี
อย่างกรณีนี้ค่ะผู้กำกับชื่อดังมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก
แล้วก็ชื่นชมตำรวจน้ำดีนายหนึ่งนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อของผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ย
มีอาการโรคหัวใจกำเริบ แล้วก็ต้องขับรถจากแถวบางบอนเพื่อไป ค่ะ
พาคุณพ่อไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลธนบุรีนั่นเองค่ะ
ระยะทางห่างกันค่อนข้างไกลพอสมควร
แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจน้ำดีท่านนี้
จนสามารถพาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ

เป็นเรื่องที่นายกุลชาติจิตขจรวานิสหรือว่าคุณล้ง

ก็ได้นำเรื่องนี้มาแชร์บนโลกออนไลน์นะคะ

คุณพ่อผมโรคหัวใจกำเริบต้องรีบไปหาหมอ
ในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาวันพ่อพอดีเลยนะ คะ ค่ะ

วินาทีนั้นเห็นตำรวจอยู่ข้างทางค่ะ
รบกวนคุณตำรวจบอกว่าให้ช่วยนำทาง
คุณตำรวจกำลังปฏิบัติภารกิจทางการจราจรอยู่นะคะ

คือร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์แสงกระจ่าง
สถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูนั่นเองค่ะ
ก็อาสาจะขับรถจักรยานยนต์นำทางให้

ซึ่งผมขอชื่นชมตำรวจไทยว่าเป็นฮีโร่วันพ่อตัวจริงครับ
ซึ่งผู้กำกับภาพยนตร์ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าตำรวจดีมีอีกเยอะเลย
นี่คือหนึ่งในตำรวจน้ำดีที่ผมพบในวันพ่อ
เพราะถ้าพ่อผมไปโรงพยาบาลไม่ทัน
วันพ่อปีนี้คงจะเศร้าแทนสุขแน่นอนครับ
แม่เห็นเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็เดินทางไปยังสถานีตำรวจตลาดพลูค่ะ
เมื่อพบกับร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์แสงกระจ่าง
รองสารวัตรจราจรก็ได้บอกกับทีมข่าวนะคะ

เมื่อวันพ่อที่ผ่านมาปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณถนนวุฒากาศตลาดพลู
สังเกตเห็นรถเก๋งจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่

และทราบว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันอยู่ในรถ
จึงได้รีบขี่รถจักรยานยนต์เพื่อขอทางรถคันอื่น
และรีบนำทางผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลค่ะ
ฟังเสียงตำรวจน้ำดีกันหน่อยนะคะ
ก็อยากให้ ทั่วไปหรือว่าข้าราชการตำรวจนะครับ
ถ้าเจอรถผู้ป่วยหรือว่าคนชราคนอะไรก็ให้ช่วยเหลือนะครับ
หรือว่าเด็กหลงเด็กพลัดหลงก็ช่วยช่วย

ลูกชายผมก็ไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรไงฮะ
ลูกชายมีอยู่คนหนึ่งเขาก็มาสวมกอด

ยังไงอะตื้นตันใจที่ผมได้ทำความดีมา
เราได้ฟังแบบนี้เราก็รู้สึกปลื้มเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ซึ่งร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์ก็ยังบอกอีกว่า
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ช่วยหนึ่งชีวิตเอาไว้ได้
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าจะช่วยเหลือประชาชน

ซึ่งรถปลดทุกข์ก็ขอชื่นชมความดี
ของร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์แสงกระจ่างด้วยนะคะ
แหมสุดยอดตำรวจไทยเห็นไหม
ตำรวจดีๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เรายังไม่ทราบเรื่องราวด้วย
แต่สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเราจะไปฟังเรื่องราว
จากเสียงจริงค่ะของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือ

คุณกุลชาติจิตขจรวานิชค่ะ

คุณล้งคะตอนนี้อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ออกจากห้องฉุกเฉินแล้วครับ

คุณหมอบอกว่าอาการไม่น่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ?
แต่ว่าวันนั้นน่าเป็นห่วงมาก

ครับผมคุณหมอก็อาจจะยกได้

แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ

พูดถึงสภาพการจราจรให้ฟังหน่อยนะคะ

รวมถึงระยะทางที่จะไปโรงพยาบาลห่างกัน
ประมาณกี่กิโลเมตรที่ตำรวจนำทางอะค่ะ
ก็วันนั้นรถติดนะครับ
เพราะว่าเป็นวันพ่อด้วย
แล้วช่วงบ่ายเย็นเนี่ยก็

ทานข้าวหรือว่าไปเที่ยวนอกบ้านอยู่แล้วครับ

ประมาณสิบกิโล
ซึ่งแถวนั้นเนี่ยมันมีทำรถไฟฟ้าด้วย
เราก็ต้องผ่านโรงเรียนใหญ่อะไร มันไม่ใช่ทางไม่ใช่
ถูกแต่ก็ที่ถือว่า ต้องรีบไปโรงพยาบาลเร็วสุดแล้วก็มองพ่อพ่อก็เหมือนกับ หอบหอบมาก
หายใจจะไม่ออกแล้วก็น้ำหู
พอดีเจอคุณตำรวจแล้วผมก็เลย รีบจอดรถแล้วก็บอกให้เขานำทางหน่อย ซึ่ง อืม
จ้าหน้าที่คนแรกเขากำลังปฏิบัติการจราจรอยู่

แต่พอพี่ตำรวจได้ยินครับที่ที่มาด้วยที่นำตามให้
เขาก็รีบกลับมาผมผมไปเองพี่ผมไปเองเปลี่ยนรถกับผมเลย
เขาก็อาสานำทองให้เลยครับ

ไปถึงโรงพยาบาลทันเวลาปลอดภัยนะคะ
ถ้าหากวันนั้นไม่เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจ

มันโรคหัวใจครับคือมันเป็นเลยอะ

แต่พอเจอคุณตำรวจปุ๊บเนี่ย

แล้วก็รถก็หลีกทางให้ครับ
ผมใช้เวลาจากตรงนั้นไปประมาณ

โอ้ถือว่าจากระยะทางสิบ สิบกว่ากิโลเนี่ย

ถึงตำรวจน้ำดีอย่างร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์แสงกระจ่าง
บอกผ่านทางรายการรถปลดทุกข์ได้เลยนะคะ

ครอบครัวผมถือว่าเป็นหนี้บุญคุณ

ผมเชื่อว่าตำรวจดีในเมืองไทยมีเยอะครับ
แล้วคนที่เป็นตำรวจเนี่ยจิตใจเขาต้องอยากช่วยเหลือคนก่อน

ในการพูดสังคมสังคมบันบันดอดมีต้นนั้นไม่ดี

ส่วนใหญ่ให้เสียเลยครับผมเชื่อว่า ตำรวจดูเยอะครับ ค่ะ
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณกุลชาติด้วยนะคะ
ผู้กำกับชื่อดังที่ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในวันพ่อ

เพราะว่ามีตำรวจน้ำดีคอยช่วยเหลือด้วยนะคะ

เราก็จะมานำเสนอกันเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นพลังให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายด้วยนะคะ